อีกหนึ่งคดีที่เป็นที่สนใจ
ซึ่งเกิดเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
มีคนไปพบศพชายชาวเกาหลีใต้นะครับถูกทิ้งไว้ริมถนนที่ชายภูมิ
ล่าสุดก็พบว่าเป็นแก๊งชาวเกาหลีใต้สี่คนนะครับ

ทางการของตำรวจไทยนั้นก็มีการประสานงานไปยังทางการเกาหลีใต้
โดยมีการหลอกมาฆาตกรรมในประเทศไทยเพื่อหวังเงินประกันร่วม สิบ ล้านบาท
โดยมีการเตรียมส่งตัวกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย
แถลงถึงความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีของในลีแจฮุนอายุ ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้นะครับถูกฆาตกรรมแล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ที่บริเวณหมู่บ้านกระทุ่มพระ
ที่ตำบลบ้านตานอำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมิครับ
เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิ้นปีที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดศาลจังหวัดชายภูมิได้อนุมัติหมายจับในปาร์คจุงฮีนะครับซึ่งร่วมกันกับพวก สี่ คน
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนซ่อนเร้นและย้ายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
จากการสืบสวนทราบว่าผู้ตายนั้นเดินทางเข้ามาประเทศไทยเป็นครั้งแรกครับแล้วก็ไม่มีคนรู้จักในประเทศไทย
โดยก่อนเดินทางมากับตำรวจพบว่าผู้ตายนั้นทำประกันชีวิตนะครับโดยมีนางสาวโชอึนโซรีครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาเป็นผู้รับผลประโยชน์
พลตำรวจเอกหานพลนิดวิบูลย์ครับที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบระบุว่า
จากมูลเหตุที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั้นทำให้ตำรวจก็เชื่อว่า
จูงใจจากการฆาตกรรมครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อหวังเงินประกันชีวิตมูลค่า สามร้อย ล้านวอน หรือ สิบ ล้านบาทครับ
และผู้ตายถูกหลอกให้เดินทางมาเที่ยวในไทยก่อนจะลงมือฆาตกรรมมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
โดยตำรวจได้ประสานงานกับทางการเกาหลีใต้จนสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนได้แล้ว
เมืองต้นนายปาร์คชางจู นายคิมโชยองนะครับให้รับการสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง
แต่ว่านายปาร์คจุงฮีนั้นแล้วก็นางสาวโชอึนโซรีนั้นยังคงให้การปฏิเสธ
ซึ่งตำรวจได้ประสานกับกองการต่างประเทศ
และสำนักงานอายการสูงสุดเพื่อทำเรื่อง
ขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยต่อไปนะครับ
คดีนี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา
มีแท็กซี่คันหนึ่งไม่ทราบทะเบียนไม่ทราบสี
นำศพไปทิ้งไว้ริมถนนที่ชายภูมิ
ชาวบ้านเห็นก็แจ้งจำรวจพบว่าเป็นศพของชายเกาหลีใต้
ล่าสุดก็มีความคืบหน้าเข้ามาแล้วนะครับ ค่ะ